คุณผู้ชมคะเปลี่ยนมาเรื่องราวดราม่ากันบ้างดีกว่านะคะ
กลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาจนได้ค่ะสำหรับพี่ชูศรีเชิญยิ้มค่ะ
ก่อนหน้านี้จำได้ไหมเด็กปลูกปั้นของพี่ชูศรีเชิญยิ้มเนี่ย
ก็คือน้องออสปากดีซึ่งน้องออสเนี่ยเขาเป็นเด็กพิเศษใช่ไหม
พี่ชูศรีเขาเห็นแววก็เลยชักชวนมาทำยูทูปจนโด่งดัง
แล้วก็ได้เป็นหนึ่งในสมาชิกตลกบริษัทฮาไม่จำกัดด้วยเนี่ยน้องคนนี้เลย
แต่ไปไปมามาค่ะคุณผู้ชมค่ะคนดันคอรหาว่าพี่ชูศรีเนี่ย
หากินกับเด็กพิเศษเอามาหารายได้แล้วก็ชุบมือเปิบเอาเงินเด็กไป
เรื่องนี้พี่ชูศรีเชิญยิ้มยืนยันกับทางบันเทิงไทยรัฐนะคะว่า
เรื่องนี้ไม่มีทางทำแบบนั้นแน่
ที่ผ่านมาคนคอรหาเยอะ
ออสเขามาเล่นตลกได้เพราะว่า
พี่เขาเห็นว่าออสเนี่ยเป็นเด็กกระตันยู

กินนอนก็กินนอนอยู่ในรถขยะ
เห็นตอนช่วงงานศพของพี่โรเบิร์ตสายควัน
เห็นแล้วก็สงสารก็เลยเอามาทำงานด้วย
พี่ชูศรียืนยันนะคะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ย
ออสก็รับไปเองไม่มีการหักหัวคิว

โดยรายได้ทั้งหมดนะคะน้องออสปากดีก็เอาไปเลี้ยงครอบครัว

ตอนนี้มีเงินเก็บซื้อรถกระบะให้กับพ่อแม่ได้แล้วนะคะคุณผู้ชมไปฟังเสียงพี่ชูศรีกันหน่อยค่ะ ในข่าวมันมีดามงดราม่าก่อนหน้านั้นเอาเด็กแบบนี้มาหากินอะไรเงี้ยพี่ก็ตอบเขา
ไม่เป็นไรหรอกใครจะคิดยังไงก็ปล่อยเขาไปเพราะเขาไม่รู้เขาได้เท่าไหร่ก็ได้เขาได้เท่านั้น ค่ะอ๋อไม่เคยไปยุ่งเรื่องเงินเขาเลย ไม่ไม่ยุ่งไม่มียุ่งเพราะว่ามันไอ้ใบเสร็จมันมีอยู่แล้วอะ ใช่ป่ะใช่ ป่ะแจ็คกะลีนมันมันมัน มีอยู่แล้ว อ่าอย่างเราไปไทยรัฐทีวีไปออกรายการอย่างเงี้ยมันมันก็จะมีใบเสร็จ เราเราจะไปอมได้ยังไงอะให้แม่ให้พ่อแม่เขาไปรับเลยอ๋ อ ค่ะ อืมอืม ค่ะอ๋อ
ถ้าจะอมไปเนี่ยคงไม่มีเงินไปซื้อรถกระบะให้คุณพ่อคุณแม่ได้ขนาดนี้นะคุณผู้ชมนะ
ก็ถือว่าให้โอกาสน้องได้ทำงานแล้วก็น้องเป็นเด็กดีด้วย
ช่วยเหลือครอบครัวนะคุณผู้ชม